ร้องได้ให้ล้าน
หลานก็ไม่ว่าเพราะอานั้นงานมากมี
คุณอาจงช่วยบอกที ว่าบ้านดนตรี นั้นอยู่ที่ไหน
อันดับแรกเลยพี่เป๊กจะชื่นชมใบเตยอย่างนี้ว่า
ในวัยเด็กสิบขวบ พอ สะดุด แล้วใบเตยใส่เกียร์ถอยเดี๋ยวนั้นเลย
กลับไปร้องคำนั้น ฟึ๊บแล้วทำได้เลยตรงนี้ คือสิ่งที่เยี่ยมยอดมาก

แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งมาก

เป็นเด็กในวัยเดียวกันบางคนหรือผู้ใหญ่ก็ตาม
ถ้าเจอสถานการณ์อย่างนี้เห็นมาเยอะหลายคน
ไปไม่เป็นเลยก็เยอะ
เราถือว่าเป็นหนึ่งในการที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
และมีสติที่ดีมาก
ต้องชื่นชมคุณพ่อคุณแม่นะ
ลูกได้มีสติมากคุณพ่อคุณแม่

โอเคพร้อมนะ
ขอให้ครอบครัวของใบเตยโชคดีค่ะ

เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
น้องใบเตยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โชคได้โชคได้โชคได้โชคได้
เพลงที่สี่ มูลค่าหกหมื่นบาท
น้องใบเตยร้อง

โอ้ย
น้องใบเตย ร้องผิด ไปหนึ่งคำ
ร้องผิดไปหนึ่งคำนะครับก็คือคำนี้นะครับ
คุณอาจงช่วยบอกทีว่าบ้านดนตรี
นั้นอยู่ที่ไหน
แต่ว่าน้องใบเตยเปิดตัวช่วยได้ร้องผิดหนึ่งคำ
ไอ้ท่อนที่หายอะไรนั่นก็ร้องทัน นะ
โอ้โหเก่งมาก

น้องใบเตยร้องได้ครับ
ร้องทัน
เป็นไงคะ
ดีใจค่ะแล้วก็ ทุกคนค่ะ

ร้องได้ สถานการณ์นี้มันมันมหัศจรรย์มาก คือไม่น่าเชื่อเลยว่าจะ
ย้อนท่อนกลับไปไล่แล้วร้องใหม่มาจนครบนะคะคุณผู้ชมในส่วนที่ สะดุดไปแล้วใบเตย
ย้อนกลับไปแล้วไล่ดนตรีมาจนทัน
ตรงนั้นทำได้ดีนะ

ไม่ได้ผิดตรงนั้นเลยแม้แต่คำเดียว
ตอนนี้มีเงินให้คุณพ่อคุณแม่ไปใช้หนี้แล้วค่ะ
เพราะว่าทำได้ในเพลงนี้รับราคาหกหมื่นบาท
ตามเป้าเลยครับ ที่ต้องการนะครับ
หกหมื่นบาทจากเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
อีก้อเข้ากรุงนั่นเองนะฮะแม่น้องใบเตยแต่ว่ายังไม่จบ นะครับ
เพราะว่าน้องใบเตยยังไม่ร้องผิดแล้วก็ยังไม่ได้บอกอาว่าหยุด
เพราะฉะนั้นต้องฟังเพลงต่อเลยนะครับ
มาต่อกันที่เพลงที่ห้าเลยเพลงนี้มีมูลค่าแปดหมื่นบาท
ไม่แน่มันอาจจะอุ้ยตายแล้วหวานหมู น่าจะลองดู
แม่ชอบเสียงหวานหมูเมื่อกี้มากเป็นอะไรที่ยั่วยวนเหลือเกิน ยั่วยวนเหลือเกิน
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท

แปดหมื่นค่ะใบเตย

ถ้าหยุดรับหกหมื่นบาทถ้าสู้มีสิทธิ์ลุ้นแปดหมื่นนะครับ

สำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทครับ
ใบเตยจะสู้หรือจะหยุดครับ

หยุดค่ะ

ก็ขอบคุณทางรายการนะคะที่เปิดโอกาส
ให้เด็กค่ะมา

รู้สึกยังไงบ้างกับการแข่งขัน

ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราเสมอค่ะ อืม

ได้รับเกียรติเป็นคนสุดท้าย

เป็นคนสุดท้ายปิดจ๊อปเลย

เราไม่ได้ปิดรายการนะคะ

ได้จบลงที่น้องใบเตยนี่แหละค่ะ

เราจะกลับมา

หรือว่าหลากหลายไปตามปกติของเรา
อาจจะเป็นเด็กแบบนี้ก็ได้ ได้หมด

แคมเปญพิเศษได้อย่างอิ่มเอม
หัวใจมากเพราะว่าทำได้สำเร็จ

ให้คุณพ่อคุณแม่เอาเงินไปใช้หนี้ได้

เลยไม่มีหนี้และอยู่กันด้วย
รอยยิ้มทวดก็ได้มุ้ง
ได้ทุกอย่างอย่างที่อยากจะได้

นะคะน่ารักมากเลยรับไปหกหมื่นบาทค่ะ

ของนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วทุกคนเลย

เพราะว่าเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
เด็กดีวันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ดีในวันหน้า

กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ได้ใหม่เลยนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒

รายการดีอีกรายการหนึ่งรออยู่ค่ะ

คุณผู้ชมที่รักชีวิตแต่ละลมหายใจ

ต่อไปนี้หนูไม่ต้องเห็นพ่อกับแม่เครียดอีกแล้วค่ะ
พอหนูสามารถนำเงินมาใช้หนี้

แล้วก็เลี้ยงแม่ที่พิการอยู่แม่เป็นโรคซึมเศร้าความดัน
ตอนนี้เดินไม่ได้เลยป้าต้องทำทุกอย่างเพื่อแม่
หลานหกคนแต่ละคนอยู่ในวัยกลางกินกลางนอน
กินข้าวสารหนึ่งกิโลต่อวัน ลูกๆป้าก็ส่งตังมาบ้าง
ใช้ไม่พอเลยหาหอยให้หลานไปขายขายเสร็จแล้ว
ชวนหลานไปเก็บผักบุ้งอีกเฉลี่ยวันหนึ่งได้เงินมาร้อยกว่าบาท
ทั้งๆที่ขาเราก็ปวดเดินไม่ค่อยไหว
กลัวตัวเองจะเลี้ยงหลานไม่ไหวแต่ว่าเราตายไม่ได้เราต้องสู้
ชีวิตเราต้องสู้เพื่อหลานเพื่อแม่